เรื่องนี้เลยที่ต้องรอดูกันยาวเพราะดูท่าก็ยังจะไม่จบสักทีนะคะ
เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ข้อตกลงที่ชัดเจนนะ

เผื่อจะมีอะไรมีนอกมีในอีกหรือเปล่านะฮะ
วันนั้นเนี่ยบอกว่ามันเป็นการเข้าหารือกันมากกว่าวันที่พี่ๆนักข่าวไปรอกันแปดชั่วโมงอะวันนั้นแหละ ยาวนาน
ซึ่งซาร่าเองก็จะยินยอมทำตามคำตัดสินของศาลนะแม้ศาลจะตัดสินว่าให้ฝ่ายพ่อเป็นผู้ปกครองเด็กก็ตามค่ะเอาไปฟังซาร่ากันหน่อยค่ะ
ทางฝั่งเราก็จบแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะก็น่าจะเป็นอยู่ที่ทางฝั่งเขามากกว่าที่วันนั้นเหมือนแบบมันมันไกลเกลี่ยลงไม่จบอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไม่ได้เรียกว่าเป็นข้อเรียกร้องเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นขบวนถึงขั้นเขาเรียกอะไรสืบพยานมันเป็นขบวนการของการไกล่เกลี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเหมือนเราหารือซึ่งกันและกันเราหารือเรื่องราวของลูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งทางเขาจะต้องกลับไปทำการบ้านมารอบหน้าแบบมาเสนอให้ให้ให้ทางเราแล้วก็สารท่านเห็นว่าประโยคอันสูงสุดเนี่ยแบบลูกควรจะอยู่กับพ่อหรือกับแม่ประโยคสูงสุดของลูกเราอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องรอดูเป็นรอบหน้าว่าทางฝั่งพ่อเขาจะมีแผนของชีวิตลูกเป็นยังไง
แต่เท่าที่ฟังเราว่าครั้งนี้น่าจะจบสวยนะพี่แจ๊คเร็วๆนี้น่าจะจบได้แล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะ ใช่นะคะ